เตือนคุณผู้ชมนะครับจะซื้อรถยนต์มือสองต้องตรวจสอบเอกสารความถูกต้องให้ดีเพราะว่ามีมิจฉาชีพเยอะเหลือเกินครับ
ล่าสุดหนุ่มปฐุมธานีไปแจ้งความคุณผู้ชม ถูกดาราตัวประกอบนะครับหลอกขายรถยนต์โอนเงินไปแล้วสุดท้ายไม่ได้รถเลยนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของนายโชคชัยหงทองครับเป็นชาวจังหวัดปฐุมธานีครับนำเอกสารหลักฐานเนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรครองหลวง
นายโชคชัยบอกว่าตัวเองเนี่ยตกลงซื้อขายรถยนต์กับนายอาร์มไปแล้วโดยได้เห็นรูปรถทางไลน์เท่านั้นแล้วก็ตกลงขอซื้อแบบผ่อนส่งครับ
ต่อมาในอาร์มเนี่ยแจ้งบอกว่าอยากเล่นการพนันบอลออนไลน์แต่ไม่อยากเปิดตัวจึงให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนติดต่อให้
โดยครั้งแรกก็ให้ใส่เงินไปก่อน สองหมื่น บาทครับแล้วผ่านไปสักพักหนึ่งก็ให้ใส่เงินไปอีก หนึ่งหมื่น บาท ผ่านไปอีกหนึ่งวัน
อาร์มโทรมาบอกว่ารถได้แล้วแต่ว่าต้องโอนเงินไปทำทะเบียนก่อนสามหมื่นบาทแต่ว่าตนต่อรองขอโอนให้แค่ครึ่งเดียวคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน พอนะครับ
สักพักหนึ่งในอาร์มก็โทรมาบอกว่าโอนเงินมาอีกสองหมื่นสุดท้ายเนี่ยก็ยอมโอนเงินไปเพราะว่าเป็นค่ามัดจำของรถรวมแล้วโอนไปอีก ห้าหมื่น บาทนะครับ
ล่าสุด นายอาร์มติดต่อไปบอกว่าให้ไปรับรถที่ขนส่งทางบกของกรุงเทพนะครับที่จตุจักรนี่แหละจนกระทั่งเมื่อช่วงเช้านายอาร์มก็โทรศัพท์บอกว่าโอนเงินให้อีก สี่หมื่น บาทเพราะว่าต้องไปใช้เงินตัวเองจึงยอมโอนไปรวมเบ็ดเสร็จคุณผู้ชมครับผู้เสียหายโอนไปให้กับนายอาร์มรายนี้ หนึ่งแสนกับ ห้าพัน บาทแต่เมื่อได้สอบถามนายอาร์มไปก็ได้รู้ว่ารถยนต์คันที่กล่าวอ้างไม่มีอยู่จริง นะฮะตัวเองก็ รู้แล้วว่าถูกหลอกสุดท้ายตัดสินใจเข้าแจ้ง
ความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับโดยเจ้าหน้าที่เองก็ลงว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงก็ต้องติดตามคนที่เป็นผู้หลอกนะครับมาลงโทษตามกฎหมายต่อไปครับ